ครับ
แล้วตัวคุณเองหลังจากที่มามีโอกาสมาฉายหนัง
ชีวิตพวกคุณได้ข่าวว่าก็ได้โชคได้ลาภกันเรื่อย โอ้เยอะ
ล่าสุดนี่นะ ภรรยาผมน่ะไม่เชื่อเออ
น้องสาวไปบนไม่ได้มาบนที่นี่นะฮะ
น้องสาวอยู่ระยองอธิษฐานกลางคืน

ขอบุญบารมีหลวงปู่ศรีสุโธพญานาคราช
ขอให้ขายที่ได้ในราคา สิบ ล้าน ไม่เกินอาทิตย์ขายได้ สิบเอ็ด ล้าน
แป๊บเดียวเลย แป๊บเดียวครับแล้วมาเมื่อสองอาทิตย์
เมื่อวันที่สามสิบเนี่ยวันที่สามสิบที่ ผ่านมานี่นะฮะ อืม
ลูกสาวผม เขาก็ขาย ของในในไลน์ขายพวกเครื่องสำอางขายตรงอะ อืม
พอดีครบ สิบแปด ปีมีการจับรางวัล
เขาก็อธิษฐานบอกว่าขอให้จับได้รางวัลที่
มาขอที่ปู่ศรีสุโธน ใช่ครับมาขอที่

คุณคนที่มาจ้างหนังให้กับคุณ
บางคนเป็นผีจ้างหนัง
แต่ตัวคุณเองบอกไม่ใช่ผี พวกเขาคือใครที่มาจ้างหนังคุณ ครับ
ผมคิดว่าเขาเป็นเป็นเทพที่ต้องการดูหนัง เพราะช่วงนั้นหนังผมดังมากนะฮะมัน
หนังผมอะบ้านชายทองพจมานทหารเกณฑ์น้ำ ใต้ ศอกอะไรออกละครดังมากเลย อืม อืมครับครับ
เขาอยากจะดูหนังเรา เขาถึงไปยืมร่างนายจำปาคำแก้วมา เพื่อที่จะจ้างหนังเรา อ่า เพื่อที่มาจ้าง
มาให้กับบรรดาพญานาคทั้งหลายในเมืองบาดาล ได้ชมฮะ คุณ
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ชีวิตคุณก็เปลี่ยนไปเขาบอกคุณก็รวยขึ้น ครับ ดังขึ้น
ดังขึ้นเลยครับ เจ้าภาพมาจ้างงานเนี่ย เข้าคิวจ้างเลยเดือนหนึ่งมาบางทีสิบวัน

ยังฉายครับ เพราะว่าคนที่เขามามาบนแล้วประสบความสำเร็จบางคนยังไม่แก้

ก็ฉายให้ปู่ศรีสุโธดูฮะชาวบ้านไม่เกี่ยว ถึงเวลาเนี่ยค่ำมาปั๊บเราก็จะแต่งขันห้า
แล้วก็เปิดฉายอย่างนั้น อะ ไม่มีคนดู กี่โมง แล้ว ก็ฉายไปนะไม่มีคนดูก็ช่างปู่ เขาดู

ที่นี่ดึกๆมีคนมานอนอยู่ตรงแถวนี้ไหม
เคยมีคนมาลองของแล้วก็ตายคาผ้าเหลืองก็มี

ก็คิดว่ามาคิด คิดว่าน่าจะอยู่ได้

ไม่นอนนะนั่งสมาธิเนี่ยตอนเช้าเนี่ยแข็งเลย

แล้วเวลาคุณธงชัยมาฉายหนังที่นี่จะตั้งอยู่บริเวณไหนฮะ

แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ขัดข้องกันหลายครั้งเพราะลูกน้องมาสบประมาท

ฉาย ไม่ได้ ฉายไม่ได้พูดจาไม่ดี ยังไงบ้างฮะ

ผมก็ต้องกลับมาเองมากราบขอขมาแล้วก็ฉายได้

วันนี้แน่นอนครับเป็นบุคคลที่อยู่ในตำนานจริงๆสำหรับผีจ้างหนัง
วันนี้นะฮะเจ้าของบริษัทที่เขามาจ้างหนัง

ขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรากลับไปดูน้องภูผากับคุณอาร์ตกันสักนิดนึงฮะ

เอาละครับเมื่อสักครู่ก็ได้คุยเรื่องราวของผีจ้างหนังไปเรียบร้อยนะฮะ
แต่แน่นอนตอนนี้นะฮะทางน้องภูผาก็วาดรูปเสร็จแล้ว

แต่เดี๋ยวเขาจะบอกว่าให้ใครแต่ตอนนี้ฝากพี่อาร์ตถือไว้ก่อน

นะครับขอชมรูปหน่อยนะครับ
ดำพม่าโอ้โห โอ้โหเป็นพญานาคกี่เศียรครับ

ก็อยู่ที่นี่ก็อยากวัดเก้าเซียนเพราะเป็นปู่ฤาษีปู่ ปู่ ศรี สุโธ นาคราชครับ ใช่ครับ ศรีสุ โธ ศรี สุโธก็เลยเป็น เป็นสีทองด้วย ถูกไหมฮะอ๋อ อันนี้ คือปู่ศรีสุโธเป็นอย่างนี้เหรอภูผา ไม่รู้ครับแต่อยากวัดแบบนี้ครับ อยาก

รู้สึก เป็นเก้าเสียนนะฮะนี่ฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดและเก้าว่าเก้าเสียนเนาะ ครับผม
อัจฉริยะ ทางจิตรกร เวลา โอ้โห สุดยอดมากๆภาพ นี้จะ

ไม่ต้องบอกนี่นี่ นี่ นี่นี่ โอ้ ไปทางอาร์ต เลย อะ โห ให้พี่ อาร์ต

ทำไมถึงให้พี่อาร์ต ทำไมถึงให้พี่อาร์ต วันนี้เป็นบริการดให้ไง เนี่ย อ่าวันนี้บริการดพ่อถึงให้พี่อาร์ต อ๋อ ใช่ แล้วมองพี่อาร์ตแล้วเห็นเห็นเป็นรูปนี้หรือเปล่าเห็นเป็นรูปนี้ไหมลูก

ประกบภูผาก่อนเลย มีใครไม่ว่า นี่ไง

นิ่งนะครับ นั่งนั่งประมาณแบบห้านาทีเองแต่รู้สึกแบบเย็นเย็น

มีเวลานั่งต่อผมนั่งได้เป็นชั่วโมงเลยนะ อื
ของผมน่าจะแบบสักห้านาทีสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่วันนี้แบบไม่ถึงนาทีรู้สึกแบบ เ

เวลาเรานั่งสมาธิอยู่ที่บ้านแล้วแบบกว่าจะนิ่งอะไรเงี้ย

ก็รู้สึกดีมากแล้วก็ดีใจมากที่ได้มา

แล้วมันก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ไม่ได้มา
วันนี้ ถือว่าเต็มอิ่มมากๆนะครับที่มาที่คำชะโนด เดี๋ยวตกลงกัน
ก็เรียกว่าตามคำเรียกร้องของคุณผู้ชมด้วย
คุณมดดำเองก็พยายามบอกผมหลายครั้งว่า
พี่หนุ่มยังไงพี่หนุ่มต้องมายังไงต้องมา
ผมก็พยายามแบบหลีกเลี่ยงตลอดจนกระทั่งวันนี้ได้มา
เขารู้สึกว่าคงจะต้องกลับมาได้กลับมาอีกครั้ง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
และแน่นอนครับสำหรับการเดินทางมาอุดรธานีง่ายเพียงนิดเดียว
สบายมากยิ่งขึ้นดอนเมืองมาถึงอุดรธานีได้เลยครับ

ที่สนับสนุนที่พักของพวกเราในการเดินทางครั้งนี้ครับ
ครับ อืม ขอบคุณที่ติดตามพวกเรา มา

อยู่เปล่าตกลงอยู่เปล่า สุดโอเคนะตีมือ เย้ อยู่ครับ ขำแบง กับ